เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีผัวเมาคลั่ง
ฆ่าเผาเมียที่พิการทางสายตา แล้วก็เหมือนกับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ตัวคนเป็นผัวนะคะลงมืออย่างสุดหดเยี่ยม
เขามีการใช้น้ำมันราดเมียแล้วก็จุดไฟเผาทั้งเป็น
ย่างสดแบบทุกข์ทรมานดิ้นทุรนทุรายจนตายคาบ้าน
ล่าสุดมีการคุมตัวผัวโหดคนนี้ได้แล้วนะคะ เจ้าตัวอ้างว่าพลั้งมือฆ่าเมีย
ก่อนจะมีการพยายามที่จะฆ่าตัวตายตามแต่ชาวบ้านมาเห็นเสียก่อน
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพนายสมรบุญเกิดสามีวัยหกสิบอยู่ในสภาพเมาไม้ร้องไห้กอดศพนางศรีนวล
ภรรยาชาวเมียนมาที่ถูกไฟไหม้ตายต่อหน้าเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่บ้านคำภูเงิน
ตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีตำรวจสภ.ดงเย็นรุดไปชนะสูตรศพนางศรีนวล
พบถูกไฟไหม้เกลี่ยมทั้งที่เธอเป็นคนพิการตาบอด
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนอนป่วยติดเตียงที่ข้างบ้านพบน้ำมันดีเซลสองขวด
ที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้มีแต่นายสมรสามีที่เมาที่ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟาย
จึงนำตัวมาสอบสวน เคนมณีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
นายสมรเป็นคนฆ่าเมียก่อนเกิดเหตุไปขโมยน้ำมันรถไถข้างบ้านมาก่อเหตุ
ตอนเช้าตนกำลังขายของสมรเดินมาซื้อประทัดพร้อมบอกว่า
เมียตายแล้วจะเอาประทัดไปจุดจึงนึกเอะใจชวนเพื่อนบ้านไปดูก็เห็นนายสมรฆ่าเมียอย่างสุดโหด แกก็มาซื้อบังกะโพกอยู่นี่ละ อืมตอนเพิ่นมาซื้อเพิ่นวางได อันซื้อบังกะโพกแน่ปะนะว่าเอามึงจะไปหยังไม่ยายเฮียนตายแล้วดีว่าสั่น ไปแต่แม่เท้าสนะผู้ อืม
ผัวเนาะไปแต่แม่เฒ่าไปเบิ่งเล่าดู โอ้ยบ่ไปน้ำเพิ่นเราก็เลยไปนุ่งเสือไปโอ้ยบอก เมียว่าท่านตายก็ว่าตายว่าสั่นเราไปปล่อยมันน่ะ บัดนี้เราก็เลยย่างออกมา เลยส่วนผัวไปเบิ่งบัดนี้ อืม
พอดีย่างออกมาฮอดนั่นละเฮียนก็เปิดอยู่นะแล้วเหลียวเข้าไปเห็นมันเทน้ำมัน
พัชรีน้องสาวนายสมรบอกพี่ชายเป็นคนพูดจาโผงผางกินเหล้าเป็นประจำ
จึงมีปากเสียงกับภรรยาบ่อยครั้งเชื่อว่าสาเหตุครั้งนี้คงเป็นเพราะฤทธิ์เหล้า
กินเหล้าจนหลอนสุดท้ายมาก่อเหตุฆ่ากัน
สมรสามีใจร้ายเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอ้างตนและภรรยาไม่มีทางออก
เพราะไม่มีงานทำมีหนี้สินมีโรคประจำตัวลูกก็ไม่สนใจ
จึงตัดสินใจจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกันซึ่งภรรยาก็เห็นด้วย
จึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบใช้น้ำมันที่เตรียมมาราดลงบนตัวภรรยา
แล้วจุดไฟเผาจะฆ่าตัวตายตามแต่มีชาวบ้านมาห้ามทัน
ผมก็สติก็บ่ค่อยดีปานใด ยามมันสิเป็นมันก็ หน้ามืดตามัวคิด นำลูก คิดนำเมีย ซึ่งเขาน้ำซ้ำปลาหลายอย่าง มันก็เลยเอาน้ำมัน
นะ ผมก็บ่ได้จงใจเจตนาสิเฮ็ดอีหลีหรอก แต่มันบวกความโมโห กับทุกข์ยากปากหมองโพดเลยตัดสินใจเอาตายก็ตายบ่ซั่น อืม
ตำรวจส่งศพนางศรีนวลไปผ่าชนะสูตรผลผ่าศพระบุชัดว่า
ปอดมีเขม่าวควันนั่นหมายถึงการเผาทั้งเป็นตายอย่างทรมาน
จึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย
กินเหล้าจนหลอนแม้ภรรยาป่วยติดเตียงพิการตาบอด
ก็ยังฆ่ากันได้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน